เอาละค่ะมาดูที่คุณทัศนัยบอกไว้เมื่อสักครู่นี้
เป็นคลิปรถวีออสที่เมื่อสักครู่นี้ที่เห็นกันก็คือเป็นการวิ่งมาด้วยความเร็วนะคะ
แล้วก็แหกโค้งโลกออนไลน์ก็แห่แชร์แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ถึงเหตุการณ์ครั้งนี้ค่อนข้างมากค่ะ
เพราะว่าเป็นคลิปที่จับได้จากกล้องหน้ารถเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูคลิปพร้อมๆกันก่อนเลยค่ะ
ก่อนที่จะเสียหลักแล้วก็หลุดโค้งชนอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละค่ะ
ผู้คนในโลกออนไลน์ก็แห่วิพากษ์วิจารณ์ถึงคลิปนี้นะคะว่าเป็นการขับรถที่ประมาท

ข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีก็เลยติดต่อไปยังพันตำรวจโทฉัตรชัยบำรุงกร รองผู้กำกับสอบสวนสถานีตำรวจภูธรคอหงส์จังหวัดสงขลาซึ่งเป็นเจ้าของคดีค่ะ
ด้านพันตำรวจโทฉัตรชัยบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นวันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมา เกิดบนถนนสายลพบุรีราเมศจากหาดใหญ่มุ่งหน้าสงขลานะคะ โดยคนขับรับบัตรได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย ซึ่งเบื้องต้นก็แจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท เป็นเหตุให้ทรัพย์สินทางราชการเสียหาย พร้อมกับเปรียบเทียบปรับเป็นจำนวน